ส่วนวันนี้วันที่ สิบสาม มิถุนายนค่ะคุณผู้ชมค่ะ

เพราะว่าเป็นวันครบรอบการจากไปของราชินีเพลงลูกทุ่งพุ่มพวงดวงจันท

ก็ครบรอบ ยี่สิบเจ็ด ปีแล้วที่แม่พึ่งจากพวกเราไปนะคะ
วันนี้ที่วัดทัพกระดานจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ
ก็มีบรรดาแฟนเพลงแล้วก็ประชาชน

เดินทางมาร่วมงานประจำของทุกปีด้วยนะคะ

รวมไปถึงลูกชายก็คือคุณเพชรนะ
แล้วก็สลักจิตดวงจันทร์ค่ะ
ได้เดินไปตามคำร้องของบรรดาแฟน
ก็คือเดินทางไปที่หุ่นของแม่พึ่ง

ตั้งอยู่ที่สาราริมสะน้ำของวัด

พร้อมกับนำดอกกุหลาบสีแดง

แล้วก็คุณไกรสอนเนี่ยก็ได้บอกกับแม่พึ่งบอกว่า
ให้มาให้โชคให้ลาบกับแฟนเพลง

แล้วคนก็ไปตีเป็นเลขเด็ดกันมากมาย

จากคนที่เป็นแฟนเพลงของแม่พึ่งนะคะ

ปัจจุบันนี้คุณเพชรอายุสามสิบสองแล้วนะ

แล้วก็นักเสี่ยงโชคมาก
คุณรู้ไหมว่าเสี่ยงเซียมซีออกมาได้เลขอะไร

ดิฉันบอกเลยดีไหม ต้องบอกไหม ไม่บอกได้ไหม บอกเลยขอ ต้องบอกแล้ว เร็ว
นี่ค่ะคุณผู้ชมดูภาพบรรยากาศไปด้วยเสี่ยงมาทั้งหมดสามใบสาม สามเซียมซี

ดเลขหนึ่งและเลขสามซึ่งเขาว่าเอ๊ะทำไมมันช่างบังเอิญบังเอิญ
ตรงกับวันครบรอบการจากไปของแม่พึ่ง
ดิบพอดีอะไรอย่างนั้นวันที่สิบสามพอดีเลย
เอ๊นั่นน่ะสิอะไรยังไง
แต่ว่าจริงบรรยากาศที่วัดทัพกระดาน

ก็มีศิลปินนะคะไปขึ้นเวทีคอนเสิร์ตกันอีกมากมาย
ถ้าเกิดว่ามีเวลาเนี่ยก็เดินทางไปที่วัดทัพกระดานได้
หรือว่าจะไปร่วมพิธีที่วัดภาษีเอกมัยก็ได้
เพราะว่าคุณไกรสอนกับคุณเพชรเขาจะไปร่วมพิธีที่วัดภาษีด้วย
ก็ใกล้กว่าที่วัดทัพกระดาน

คุณผู้ชมใครสนใจก็แวะเวียนไปกันได้
แล้วก็ต้องบอกว่าเพลงของแม่พึ่งเนี่ยยังอยู่ในหัวใจ
ยังติดปากเราจนถึงทุกวันนี้
เชื่อว่าผ่านไปไวมาก ยี่สิบเจ็ด ปีแล้วนะคะ